คุณผู้ชมครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงเวลาของการชุมนุม
เมื่อช่วงวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับและทำให้ตำรวจเสียชีวิตไปหนึ่งนาย
ขณะไปปฏิบัติหน้าที่ดูแลการชุมนุมเกิดอาการหัวใจวายเฉียบพลัน
ก็คือผู้กองวัดหรือว่าร้อยตำรวจเอกวิวัตรเสิร์ชสนิท
รองสารวัตรปราบรามของสนธรรมศาลานะครับ
นี่นะฮะระหว่างที่ปฏิบัติหน้าที่ควบคุมดูแลการชุมนุม
ก็หัวใจวายเฉียบพลันช่วงนั้นเจ้าที่พยายามช่วยกันปั๊มหัวใจแล้วนะฮะ
แต่ว่าช่วยไม่ทันจริงนะครับท่านก็เสียชีวิตขณะที่กำลังปฏิบัติหน้าที่
การชุมนุมในวันเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับตั้งแต่ช่วงบ่ายๆจนถึงช่วงค่ำๆ
วันนี้นางกฎชกาญจนะเทพอาสาภรรยาของร้อยตำรวจเอกวิวัฒน์เสิร์ชสนิท
รองสารวัตรป้องกันและปราบรามสถานีตำรวจนครบาลธรรมศาลาหรือว่าผู้กองวัดนะครับ
ที่เสียชีวิตขณะมาปฏิบัติหน้าที่เมื่อ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ ในการดูแลการชุมนุมที่บริเวณหน้า
กรมทหารราบที่หนึ่งถนนวิภาวดีรังสิตนะครับ วันนี้เดินทางมารับศพของสามีที่สถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจ
โดยมีภูมิกับการสอนอธรรมศาลา และเพื่อนๆตำรวจ มาร่วม ในการรับศพด้วยนะครับ
ภรรยาของร้อยตำรวจเอกวิวัตรเปิดเผยว่าไม่ติดใจสาเหตุการเสียชีวิตของสามี
เพราะผลชนสูตรจากแพทย์ลงความเห็นว่าเกิดจากหัวใจวายเฉียบพลัน
จากนี้ก็จะรับศพไปบำเพ็ญกุศลที่วัดตรีทศเทพวรวิหาร
ซึ่งจะมีพิธีพระราชทานเพลิงศพในวันที่เจ็ดมีนาคมที่จะถึงนี้นะครับ
โดยจะไม่นำศพไปบำเพ็ญกุศลที่จังหวัดนครปฐมบ้านเกิดตามแผนเดิมแล้วนะครับ
เนื่องจากทางสามีนั้นภรรยาบอกว่ามีบ้านเกิดอยู่ที่กรสิน
ก็จะตั้งศพที่วัดเดียวเลยนะครับที่วัดตรีทศเทพวรวิหารนะครับ
ขณะเดียวกัน สิบหกนาฬิกาที่ผ่านมามีพิธีรดน้ำศพนะครับ
จากนั้นมีพิธีสวดพระอภิษฐรรมศพเมื่อเวลาสิบเก้านาฬิกาที่ผ่านมา
โดยมีผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ มีผู้บัญชาการทหารบก มีนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่
รวมทั้งเพื่อนๆตำรวจแล้วก็ครอบครัว มาร่วมแสดงความอาลัยนะครับ